คนที่ชอบทุเรียนเนี่ยก็จะมีความชอบแตกต่างกันไป
บางคนก็ชอบแบบกรอบนอกนุ่มใน
บางคนชอบอ่อนหน่อยเคี้ยวแล้วมันกรอบกรุบดีมัน
คนที่ไม่ชอบคือก็ไม่ชอบเลย แต่คนที่ชอบเขาก็ไปซื้อ

เอากรอบนอกนุ่มในผู้หญิงคนหนึ่งระบุแบบนี้ค่ะ
ขอกรอบนอกนุ่มในนะพี่โอ้ลูกนี้ชัวร์ลูกนี้ชัวร์
เอาด้ามมีดเคาะแล้วป๊อกชัวร์เลยกรอบนอกนุ่มในนะคะ
แต่พอแกะออกมาเอากลับบ้านไปแข็งโป๊กเลยค่ะแข็งขนาดไหนเขาถ่ายคลิปเลยนะเนี่ย
นี่ไงนะคะนี่นะ เจ็บไป ไม่อ่อนเลย นี่ นี่ นี่ ไงนะคะนี่นะ
เออ หัวคนก็แตกหัวสุนัขก็แตก จะเหลือเหรอ
สภาพแบบนี้นะคะเนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะลักษณะเนี่ย
กำปั้นทุบทุบข้อความเขาระบุไว้
บอกว่าก่อนซื้อบอกอ่อนเปลี่ยนได้หลังซื้อกินได้ไม่ได้
ก็เรื่องของจุดจุดจุด

ถือกลับไปให้ดูว่าทุเรียนมันอ่อนจริง

ถ้าอ่อนจะเป็นอีกแบบไม่ให้เปลี่ยนด้วย
เพราะเราอยากได้แบบกรอบนอกนุ่มในเอง

เฮ้อทุบจนมือแตกยังไม่เละเลยเจ็บใจ
พอกันทีซื้อทีไรเจอแบบนี้ทุกปีเลย
แสดงว่าเธอชอบพยายามจะซื้อแต่ไม่เคยได้ดั่งใจ

เอามือแอบกดดู นิดนึงนะอาจจะได้แบบที่ตัวเองชอบ
ทีมข่าวลงพื้นที่ค่ะไปเจอกับผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ

ชื่อคุณนางสาวนัชชาหารสุวรรณค่ะ
อายุสามสิบหกปีชาวนางรองบุรีรำ
เล่าให้ฟังว่าก็แวะซื้อทุเรียนที่ร้านแห่งหนึ่ง
ริมถนนช่วงตำบลถนนหัก
ติดป้ายบอกหมอนทองกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ถูกนะกิโลกรัมละร้อยเดียวเองอะ
ก็เลยบอกคนขายว่าพี่หนูอยากได้แบบกรอบนอกนุ่มใน

ลองเจาะรูเล็กให้กดดู
ตอนกดเธอบอกว่ามันก็ไม่ได้แข็งมากนะ
ก็เลยลูกนี้แหละน่าจะกรอบนอกนุ่มในแน่
ลูกละสองร้อยสิบบาท
อีกลูกสองร้อยหกสิบบาท
เอามันทั้งสองลูกนี่แหละแกะใส่ถาดเลย
เขาบอกว่าซื้อมาสองลูกลูกหนึ่งแกะใส่ถาด
อีกลูกบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปกลับไปแกะเองที่บ้าน
ปรากฏว่าทั้งสองลูกสภาพเหมือนกันเลยค่ะ

ซึ่งที่ร้านก็มีป้ายเขียนบอกว่าถ้าอ่อนเปลี่ยนได้

เธอก็เลยคิดนะมันอ่อนนะมันแข็งแบบนี้เอาไปเปลี่ยนดีกว่า
พอไปถึงร้านค่ะคนขายไม่ให้เปลี่ยนบอกว่า
ที่ได้ไปมันไม่ใช่ทุเรียนอ่อน
เออเดี๋ยวพร้อมทั้งหยิบทุเรียนอ่อนมาเปรียบเทียบให้ดูด้วย
ถ้าอ่อนมันเป็นแบบนี้หนูโตเถียงกันอยู่พักหนึ่งค่ะ
ทางร้านก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้ก็เลยตัดสินใจโพสต์คลิปดังกล่าว
เพราะคิดว่าน่าจะเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค
แล้วเขาตอบว่ายังไงล่ะมันไม่อ่อนแล้วมันเป็นยังไงล่ะ

ยิ่งตรงแกนที่มันติดกับแกนมันอะมันแข็งแบบ
เอาไปเปลี่ยนไหม อ่าพี่เลยเอาไปเปลี่ยนพี่ก็เลยถือไปที่เนี่ยให้เขาดู ทั้งถาดเลยนะ

เขาบอกว่ามันไม่ได้อ่อน ถ้าอ่อนมันไม่ใช่แบบนี้

แต่ถ้าที่ทุบคือทุบนี่คือไม่ลงเลย
คือทุเรียนอ่อนก็คือทุเรียนแข็งถูกไหมซึ่งมันยังไม่สุก

ซื้อเยอะด้วยตอนที่พี่ซื้ออยู่ คนเยอะ ใช่ เพราะว่าแค่โลละร้อยเดียว ใครจะ ไม่ซื้อแล้วไปเป็นหมอน ทองคน ซื้อเยอะอุดหนุนเยอะ มากโลละร้อย เดียว อืม
แข็งขนาดนี้ไม่อ่อน

ทุเรียนแข็งเป็นหินเนี่ยมีคนแชร์ออกไปเรื่อยในพื้นที่ไง
ไปถึงเนี่ยค่ะนายจักริจร่วมกุล
หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงได้ยินข่าวอยู่ไม่ได้ค่ะ
ต้องไปตรวจสอบให้สักหน่อยนะคะไปเจอสองสามีภรรยาเจ้าของร้านค่ะ
ที่ถูกระบุถึงเนี่ยนะไปเจอทุเรียนกองขายเป็นกองแบบนี้เลย

แต่เจ้าของร้านขอไม่เปิดเผยใบหน้านี่เป็นเจ้าหน้าที่นะ

เจ้าของร้านบอกไม่เปิดเผยใบหน้า
แล้วก็บอกรายละเอียดให้ฟังบอกว่าแยกไว้เป็นกองนะเวลาขายน่ะ
เพราะคัดแยกไว้ว่ากองไหนสุกแล้วอันไหนยังไม่สุก
ยืนยันว่าทุเรียนที่เขาเอาไปโพสต์น่ะที่มันเนื้อแข็งน่ะ
ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนเป็นทุเรียนห่าม

แล้ว คุณกดคุณโอเค คุณก็เอาไป ฟังฟังอยู่ก็งงๆอยู่นะ ตกลงมันอ่อนมันหามหรือมันยังไง เออคุณกด
มันก็แข็งขนาดนั้นนะ เออมันก็แข็งอะเนอะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตักเตือนร้านขายทุเรียนให้สื่อสารกับลูกค้า
เอาให้ละเอียดมากกว่านี้ให้ละเอียดละเอียดเลย
ถ้าเขาอยากได้แบบไหนก็จัดให้เขานะ
หากทุเรียนห่ามถ้ามันห่ามนะ
แต่คำว่าหามเนี่ยไปตรวจดูเนื้อมันก็ยังแข็งเกินไปแบบนี้
แม้ว่าลูกค้าจะเลือกเองก็ต้องบอกลูกค้าว่ามันหามนะ
แต่มันก็แข็งนะ เออ ลูกค้ายัง ยังยังยังโอเคอยู่ไหม เออเดี๋ยวจะปอกให้ถ้าโอเคก็จะปอกให้หรืออะไรสื่อสารให้เขาเข้าใจนะคะ เอามันเป็น เรื่องการสื่อสารด้วยแหละเนาะ มันกินไม่ได้นะ เออก็ว่าไป ครับ อืม ใช่ครับ อืม ไม่รู้ห่ามหรือว่าอ่อนน่ะแต่กินไม่ได้อะ อืม